นี้นะครับท่านผู้ชมครับเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่ง
ย่านบางขุนเทียนกรุงเทพก่อนนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์หม้อต้มไอน้ำระเบิดนะฮะ
ใครที่ใช้หม้อในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
ที่นี่คือโรงครัวหลังวัดสุธรรมวดีหรือว่าวัดมอนบางกระดีถนนบางกระดี
ซอยยี่สิบห้าแยกสองแขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
เนื้อที่ก็ประมาณสัก เนี่ยฮะ ไม่ใหญ่มากนักแต่ก็ไม่เล็กเกินไปเนี่ยครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
มีผู้ที่เสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุนะฮะคือนายฮาเทอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวพม่า
เสียชีวิตอยู่ในลานหุงต้ม ก็นุ่งสโรงมอนสีน้ำตาลนะครับ
เขาเป็นชาวพม่านะครับมีบาดแผลลักษณะถูกของแข็งกระแทกเข้าที่ใบหน้าซีกขวานะฮะ
แล้วก็มีชิ้นส่วนหม้อต้มไอน้ำขนาดสองร้อยลิตรแบบใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงที่ระเบิดกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะฮะ
คือที่ระเบิดขึ้นทำให้เกิดแรงอัดจนหลังคากระเบื้องเนี่ยพังเป็นรูโหวฮะ แถ อืม
แถวนั้นก็มีตู้หุงข้าวไอน้ำอีกก็ล้มคว่ำหมดนะครับเขาใช้เป็นลักษณะไอน้ำหมดนะฮะที่นี่
เศษถ้วยจานชาม เครื่องที่เอามาปรุงอาหารผักสดข้าว ของสดที่วัดตระเตรียมเอาไว้ทำบุญเลี้ยงญาติโยมช่วงปีใหม่นี่
แต่กระจายตกเกลื่อนไปหมดนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย กำลังเตรียมอาหารที่โรงครัวกันอยู่
มีคนกำลังหั่นผักอยู่ในโรงครัวประมาณสิบคนอันนี้ด้านในโรงครัวนะฮะ
ส่วนที่ด้านนอกตรงด้านนอกเนี่ยเป็นจุดตั้งหม้อหุงข้าวไอน้ำขนาดสองร้อยลิตร
ความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับเมตรห้าสิบเซนนะฮะแล้วก็แบ่งการทำงานเป็นสองตู้
ตู้นึงเป็นชั้นใส่ข้าวส่วนอีกตู้นึงเป็นตู้ใส่น้ำร้อน
เพื่อให้ไอน้ำส่งผ่านไปยังตู้ใส่ข้าว
ผู้ตายก็คือนายฮาเทชาวพม่าวัยสามสิบห้าปีที่มาช่วยงานที่โรงครัว
เขาทำหน้าที่หุงข้าว ก็ต้องไปสุมฟืนใส่หม้อต้มไอน้ำ
แล้วทีนี้คาดว่าวาวปล่อยไอน้ำซึ่งมีลักษณะเก่ามากแล้วเนี่ย
น่าจะเปิดไม่ออก หรือไม่ก็คือผู้ตายลืมเปิดวาว
หม้อต้มไอน้ำลักษณะแบบนี้ต้องเปิดวาวนะฮะเพื่อให้ไอน้ำมันระบายออกไป

ทีนี้พอวาวเปิดไม่ออกหรือว่าไม่ได้เปิดเนี่ยนะครับทำให้เกิดแรงดันในหม้อต้มสูงเกินขีดจำกัด

นายฮาเทมาทำหน้าที่หุงข้าวตรงนี้พอดีนะครับ
ก็โดนแรงระเบิดเข้าไปนะฮะกระแทกที่ศีรษะด้วยนะครับเสียชีวิตขาดที่เลยนะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าทางวัดตอนนี้กำลังเตรียมจัดงานสมโพธิอาคารหลังใหม่
จะใช้สำหรับสอนหนังสือพระ ก็จัดงาน สามสิบ ธันวาคมนี้ไปถึง หนึ่ง มกราคม หกสาม
วันนี้กำลังเตรียมงานเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่าเกิดเหตุขึ้นซะก่อนนะครับ
มีงานจัดเลี้ยงฉลงฉลองญาติโยมมีชาวมอนเยอะแถวนั้นก็มาช่วยกัน
ผู้ตายทำหน้าที่หุงข้าวเตรียมกับข้าวในโรงครัวสุมฟืนใส่หม้อต้มไอน้ำก็ เกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
มาทำงานรับจ้างอยู่แถวนี้ก็มาช่วยงานที่วัดนะครับ ก็ฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันนะครับ